ดูเรื่องราวในโลกออนไลน์กันหน่อยนะคะ
ตีกันค่ะเลือดอาบเลยเชียร์

คุณผู้ชมเป็นผู้ชายโอ้โห บาดเจ็บที่ศีรษะ
เลือดไหลมาเต็มหน้าเลยนะคะ
ระบุข้อความขึ้นแคปชั่นบอกว่าขออนุญาตพื้นที่
พอดีคุณลุงถูกทำร้ายที่สวนมะพร้าวใครรู้จักหรือรู้จักญาติ
ตอนนี้คุณลุงไปที่โรงพยาบาลมหาราชแล้วครับ ผู้โพสต์เนี่ยนะคะ
ก็พยายามบอกนะว่าคุณลุงเนี่ยโดนตีที่สวนมะพร้าว
แล้วก็ปั่นจักรยานมาถึงเซ็นทรัล

จึงโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าไปปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนที่จะนำตัวไปส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
หลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปนะคะ
ชาวเน็ตก็มาวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
บางส่วนบอกว่าคุณลุงถูกทำร้ายร่างกาย
เพราะขายไอศครีมทับเส้นทางกัน

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้นะคะ

ภายในซอยสวนมะพร้าวถนนมิตรภาพน้องคาย
ตำบลหมื่นวัยอำเภอเมืองนครราชศรีมา
ไปสอบถามนายสมนึกอรุณประพาพันธ์
ผู้ถูกทำร้ายในภาพเล่าบอกว่า
ช่วงเช้าของวันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมา
จะเอารถไอศครีมไปขาย

ก็เลยบอกช่างที่อยู่ใกล้บอกว่าให้ช่วยสูบลมยางให้หน่อย
ลุงเลยถามช่างว่ารั่วเพราะอะไร
ช่างบอกว่ารั่วเพราะโดนปล่อยลมมั้ง
ปล่อยลมเพราะฉะนั้นต้องมีใครทำถูกไหม
ลุงเลยตะโกนถามไปว่าเอ้าแล้วใครมาปล่อยลมยางผมเนี่ย
หลังจากนั้นก็สูบลมปะลมเรียบร้อยค่ะ
ปะยางเรียบร้อยก็เอารถไปขายไอศครีมเหมือนเดิม
จนกระทั่งตกดึกสักประมาณสี่ทุ่ม
เอารถเนี่ยไปคืนเท่าแก่ ค่ะ และได้บอกกับเจ๊ร้านขายของแถวนั้นบอกว่า
ใครมันปล่อยลมยางของผมอย่าให้รู้นะเดี๋ยวมีเรื่องแน่
เปลยไปแบบนี้แล้วจะขี่รถจักรยานกลับบ้าน
ระหว่างนั้นนายสมพงศ์ค่ะนั่งสูบบุรีอยู่ใกล้ได้ยินเสียง
เข้าใจผิดนึกว่าไปด่าตนเอง
ก็เลยมีปากเสียงทะเลาะวิวาดกันสุดท้ายเอาเหล็กอะค่ะ

หลังเกิดเหตุนายสมพงศ์เห็นเลือดอาบตัว
นายสมนึกเต็มไปหมดเลยเข้าไปขอโทษ
แล้วบอกว่าจะพาไปส่งโรงพยาบาลโดยจะตามคนมาช่วย
แต่ระหว่างนั้นนายสมนึกเห็นว่าช้าไปแล้ว
มานานมากก็เลยปั่นจักรยานไปหาคนช่วย
จนกระทั่งมาพบพลเมืองดีค่ะ